ดูกันต่อหน่อยค่ะคุณทัศนัยคุณเคยไปไหว้ขอเรื่องความรักไหม?

ถ้าเกิดคุณอยากแน่ใจแนะนำให้ไปที่นี่
เพราะว่ามีสาวเบนเจอร์เพศคนหนึ่งเธอควงแฟนนุ่ม

ไปเอาประทัดห้าพันนัดไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮง

ใช่แล้วบอกด้วยนะไม่ใช่แค่สมหวังเรื่องความรัก อย่างเดียว แล้ววันนี้มาแก้บนนะฮะ
โชคดีให้โชคให้ลาบ
เพราะว่าถูกรางวัลงวดที่ผ่านมาด้วย
นี่เป็นบรรยากาศที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
อยู่ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซที่อายุทยาค่ะ
คือคนไปกันเยอะ สองพัน กว่าคน
ก็ไปกราบไหว้ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮง
ไปส่องดูในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
แล้วเขาบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขลอยอยู่เหนือน้ำ
แล้วตัวเลขนี้ดูสิคะ
เกิดจากที่ฤษีเนรอาจารย์ฤษีเนรทำพิธีจรดตัวเลข

พอเห็นเลขแบบเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยคนเขาก็เอาไปเสี่ยงโชค
เหมือนกันกับนางสาวทรินทิพย์ทองคำอายุ ยี่สิบห้า ปีควงแฟนมาแก้บนไง
เพราะว่าสมหวังเรื่องความรักกับแฟน
คือเคยมาขอโชคขอลาบจากกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษงวดที่ผ่านมา

ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ
ก็เลยเอาประทัดห้าพันนัด
เอาน้ำแดงเอาปลาตะเพียนเอาฟักทองเอาดอกไม้เอาทูบเทียนเนี่ย
มาแก้บนตามที่ได้ขอเอาไว้นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศในจุดที่บริเวณอาสมฤษี
ที่ศูนย์ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพที่อยุธยานั่นเองค่ะ
ทีนี้ พาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งบ้าง
ที่บ้านดุงค่ะจังหวัดอุดรธานี

บรรยากาศเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเดี๋ยวให้ดูภาพ
คักเหลือเกินเพราะว่ามีนักท่องเที่ยว
นักเสี่ยงโชคต่างไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมารวมถึงไม่พลาดค่ะ
ที่จะมาส่องหาเลขเด็ดตรงต้นมะเดือยักษ์
เมื่อวานนี้นะมีผู้หญิงชะลาคนนึง

แล้วเขาก็บอกว่าเวลาสลับกันเนี่ยเขาไปซื้อเลขทั้งสองเลขเลย
เชื่อว่าจะให้โชครับปีใหม่
ส่วนที่ลานบวงสวงคนก็เยอะค่ะ

ทำพิธีแก้บนเปิดทรัพย์รับโชค
หนึ่งในคนที่มาทำพิธีเนี่ยนะก็คือเฮียเบิ้ม
เฮียเบิ้มคุณจำได้ไหมว่าเขาคือใครเฮียเบิ้มเนี่ย

เขาบอกว่าผีจ้างหนังเขาก็เอาภาพยนตร์ไปฉายใช่ไหม

นี่ไงแล้วเขาก็มารำแก้บนแบบนี้

ก็พอหลังจากที่มีการมารำแก้บนแบบนี้

แล้วก็ไปดูเลขจากน้ำตาเทียนว่าเอ๊ะเห็นเป็นอะไรได้บ้าง
นี่แหละคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
เอาจริงก็สามารถส่งไลน์มาบอกกันได้ผ่านทางหน้าจอนะคะ
แต่ย้ำนะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
แล้วแต่คนส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ชนบุรี
นางสาวสิริพรวินเชสเตอร์อายุ สามสิบหก ปี
เดินทางไปที่ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว

แต่เธอเดินทางไปที่อ่างทองไปที่โคนต้นโพออาถรรพ์
ตรงนี้ค่ะอยู่ที่พุทธสถานวัดแจ้ง

คือเธอเล่าให้ฟังไงว่าก่อนหน้านี้ฝัน
ว่าเห็นผู้หญิงเนี่ยนะแต่งชุดไทยสวยเลย

ยังบอกด้วยบอกว่าให้เธอเดินทางจากชนบุรี
อ่างทองสิมากราบไหว้แล้วจะได้โชค
ตอนนั้นเธอยังไม่รู้อะไรคือเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
ก็เลยเสิร์ชหาเสิร์ชหาดูปุ๊บ
อุ๊ยมีอยู่จริงนี่นะ
สารเจ้าแม่เกล็ดแก้วเนี่ยเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เลยมาไหว้ขอโชคขอลาบตามที่เธอฝันไว้

หลังจากนั้นได้โชคสมใจเลยค่ะ
เพราะว่างวดสิบหกธันวาคมเธอได้ถูกรางวัล

แล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้มาถวายเจ้าแม่
มาไหว้ขอพรด้วยแล้วก็เสี่ยงเซียมซี
เขาบอกว่าเธอได้เสี่ยงเซียมซีสามหมายเลข
นี่นี่รอลุ้นหน่อย
เสี่ยงทีละครั้งทีละครั้งนี่ก็ได้แบบนี้มาสามครั้ง
แบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละอยู่หน้าจอ

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาละกันนะฮะ
รางวัลที่หนึ่งก็ได้หกล้านใครซื้อเป็นชุดก็จะมีสักสามสิบล้านใช่ไหม